คุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่าจังหวัดมหาสารคามเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะมีสถานที่หนึ่งที่ฮอตฮิตมากชื่อว่าบ้านสวนภูระวีฮิตมากในโลกโซเชียลนะคุณผู้ชมเพราะว่าบรรยากาศดีอาหารก็อร่อยค่ะ
ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศกันก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะแค่เห็นก็รับรู้ถึงความสดชื่นแล้วคือเหมือนไปยืนอยู่กลางทุ่งนาจริงๆเลย มากันที่นี่แหละจ้ะที่บอกก็คือบ้านสวนภูระวีนะคะอยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านหนองเสือตำบลหนองทุ่มอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามที่นี่เป็นทั้งสวนแล้วก็เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรนะคะที่แสดงถึงวิถี

เป็นก๋วยเตี๋ยวผักเคลหนึ่งเดียวในโลก คือผักเคลเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นผักที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผักใบเขียว เพราะมันมีประโยชน์เยอะมากนะคะ ประโยชน์ของเขาเยอะมากเพราะว่ามีทั้งแคลเซียมแ คลเซียมเนี่ยสูงกว่านมแล้วก็มีธาตุเหล็กสูงด้วยธาตุเหล็กเนี่ยสูงเทียบเท่าเนื้อสัตว์เลยคอ๋อเหรอครับอืมอืมือผักเคลเนี่ยได้ชื่อว่าเป็น new beef เลยนะคะแล้วก็ยังมีวิตามินซีสูงด้วยเ ทียบเท่ากับพวกฝรั่งครับ
ก็ยังมีพวกสารแอนตี้ออกซิแดนสูงนะคะเทียบเท่ากับผลไม้ตระกูลเบอรี่อ่ะค่ะคุณนี่แหละใครอยากจะไปลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวอร่อยแถมกินแล้วได้สุขภาพดีดีแบบนี้นะจ๊ะไปกันได้เลยค่ะที่บ้านสวนภูระวีนะคะอยู่ที่ตำบลหนองทุ่มอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคามจ้าอยากไปอยากไป